เป็นเหตุฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุ

สุดความสามารถเราตะโกนโมโมโมจนสุดเสียงเลย
คนตกไปในน้ำคุณไปตะโกนเขาจะได้ยินไหม

วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพัน
วันที่หลายคนต้องตามข่าวข่าวนี้
นั่นก็คือคดีของคุณแตงโมนั่นเองนะครับ
วันนี้จะมีการแถลงสรุปสำนวนคดี
ทางฝั่งของตำรวจว่ามีการสอบสวน

เพื่อที่จะเตรียมสำนวนส่งให้แก่อายการ
ดังนั้นวันนี้บรรยากาศในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรา
แน่นอนครับเรามีรายงานสดช่วงเวลาของการแถลง
ที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

ส่วนอายการที่จะรับสำนวนจากตำรวจ

ดังนั้นคุณผู้ชมรับชมรายการของเรายาว
ยาวไปเรื่อยนะฮะไทยรัฐทีวีของเราสดให้คุณผู้ชม
ได้ทราบถึงการแถลงสรุปสำนวนคดีของคุณแตงโมแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากข่าวคดีสำคัญที่สังคมจับตารอดูอยู่
ข่าวสารอื่นเราก็ยังมีให้ได้ติดตามกันในข่าวเที่ยงไทยรัฐ

คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยเปิดข่าวเที่ยงไทยรัฐมาบรรยากาศแปลกตาค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราก็มีการจำลองสถานที่จำลองเหตุการณ์
คุณตังโมเนี่ยตกเรือเราอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
ด้านหลังเนี่ยคือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็สะพานพระรามแปด ครับ
เดือนอีกสองวันที่หลายคนติดตามเรื่องของคดีนี้นะครับ
ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยคุณผู้ชมฮะ
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งมีการตั้งโต๊ะเตรียมแถลงแล้วนะฮะ
บรรยากาศสดที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไร
ดังนั้นติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินนะฮะรอรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้ว

ของห้องประชุมอมรนิวัฒน์กองประชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
สื่อมวลชนหลากหลายสำนักทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
เฝ้ารอการแถลงข่าวในครั้งนี้
ต่างมาจับจองพื้นที่ทั้งการตั้งกล้อง

รวมไปถึงโต๊ะด้านหลังของผมคุณผู้ชมครับ

จะเข้ามารับฟังการแถลงข่าวในวันนี้ด้วย
ก็คือแม่ของคุณแตงโมนิดานั่นเอง
พร้อมกับวันนี้เดินทางมาพร้อมกับทนายเดชา
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการเดินทางมาถึงบริเวณจุดแถลงข่าวนะครับ

คุณผู้ชมครับหากนับจากวันที่คุณแตงโมตกเรือ

จนถึงวันนี้คือ ยี่สิบหก เมษายน
เป็นเวลากว่าสองเดือนกับอีกสองวันที่ตำรวจคลี่คลายการเสียชีวิตในครั้งนี้

มีข้อมูลต่างพลั่งภูออกมามากมายจากคนที่อยู่ในสื่อ

ข้อมูลหลายข้อมูลทำให้บางครั้ง
ตำรวจถูกวิภาควิจารณ์การทำงานอย่างหนัก

ในส่วนของการทำงานของตำรวจ
เพราะหลังจากนี้พอแถลงข่าวเสร็จคุณผู้ชมครับ
ตำรวจจะนำสำนวนการสืบสวนสอบสวน

สำหรับสำนวนการสืบสวนสอบสวนในคดีนี้คุณผู้ชม

ทีเดียวที่จะส่งให้กับตำรวจใน
ขออภัยครับส่งมอบให้กับอายการนะครับ

ในระดับกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
ร่วมในการแถลงข่าวด้วยซึ่งคนที่นำแถลงนั่นก็คือ
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญพลตำรวจตีธวัชชัยนาคฤทธิ์
รองผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พลตำรวจตรีวสันเตชะอัครเกษม
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พลตำรวจตรีชุติมาชัยมุกศิ
ผู้บังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนตรวจสอบพยานหลักฐานต่างนั่นเองนะครับ
รวมไปถึงพลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชระมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
และพลตำรวจพันธุ์ตำรวจเอกจาตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีนั่นเอง
คุณผู้ชมครับการแถลงข่าวในวันนี้
ตำรวจได้เตรียมวีทัศน์ไว้ชี้แจง
ในเรื่องข้อสงสัยต่างในคดี
เป็นความยาวประมาณสามสิบนาที
โดยจะแบ่งการทำงานสืบสวนสอบสวน

ที่จะเปิดให้ผู้สื่อข่าวได้ดูด้วย
วิดีโอส่วนที่สองจะเป็นการสอบสวน
การสอบปากคำของผู้ต้องหานะครับ

ที่ทำให้คดีมีความน่าเชื่อถือ
และส่วนที่สามคือการตั้งข้อ
ขออภัยครับคือการไขข้อข้องใจของสื่อมวลชน
และประเด็นทางสื่อออนไลน์ทั้งหมด

ว่าสามารถตอบคำถามได้ทุกประเด็น

พยานบุคคลไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปาก
คือผู้กล่าวหาจำนวนสี่ปาก

พยานที่ติดต่อกับผู้ที่อยู่บนเรือ ยี่สิบหก ปาก

และพยานเจ้าหน้าที่อีกยี่สิบปาก
มีการเก็บรวบรวมพยานเอกสารพยานวัตถุ สามร้อยสามสิบห้า รายการ
ประกอบไปด้วยผลการตรวจร่างกาย สี่สิบเจ็ด ฉบับ

และเอกสารอื่นอีกกว่า สองพัน แผ่น

ท่านบอกนะครับว่าวันนี้ยังไม่ใช่การปิดคดี
แต่เป็นการสรุปสำนวนการสอบสวนทางคดีของพนักงาน
สอบสวนเพื่อส่งให้กับพนักงานอายการ

จะมีความเห็นของพนักงานอายการ

ก็นัดหมายที่จะไปที่สำนักงานอายการ

พร้อมกับสำนวนในเวลาสิบสี่นาฬิกาของวันนี้ด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องของบาดแผลของคุณแตงโมที่ตรวจพบ
รวมไปถึงข้อประเด็นข้อสงสัยอื่น
รวมถึงสาเหตุการเสียชีวิตนั้น
ทางผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกครับว่า

และมั่นใจว่าจะสามารถดำเนินคดี

ฟังเสียงผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งครับ
ความเห็นของพนักงานสอบสวนตามเสนอทางท่านอัยการนะครับ คดีไม่ได้ปิดอะไรนะครับ ตอนนี้ในขั้นต้น ในเสร็จของ
ของเรื่องของเจ้าที่ตำรวจหลังจากนี้ก็จะทั้งหมดก็ไปที่อัยการแล้วก็มีกระบวนการชั้นศาลต่อไปเขาเรียกว่ากระบวนการยุติธรรมเดินดำเนินการต่อให้สุด
เราก็มั่นใจนะครับว่าจะ ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมดได้ตามข้อกล่าวหา
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับทนายของคุณแซนระบุนะครับ
ว่าตัวของคุณแซนนั้นจะเดินทางไปรอเจอกับพนักงานสอบสวนที่สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรีเลย
จะไม่เดินทางมาร่วมแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งด้วย
ส่วนอีกสี่คนคือนายปอโรเบิร์ตจ๊อปและกติกนั้น
จะเดินทางมาที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่แถลงข่าว
แต่ยังไม่มีรายงานแน่ชัดนะคะว่าจะเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วย
นั่นคือความคืบหน้าที่อยู่ตรงนี้ครับคุณน้ำแข็งคุณสืบสกุลครับ
พัฒน์ฮะสอบถามด้วยนะฮะว่าตอนนี้ในส่วนของคุณแม่แล้วก็ในส่วนของทนายเดชาเองเนี่ย
มาถึงตรงห้องแถลงหรือไม่อย่างไรครับเพราะวันนี้คงต้องมานั่งรับฟังการแถลงด้วยใช่ไหมฮะ
พี่บุ๊คครับก่อนหน้านี้ทางทีมข่าวได้โทรศัพท์สอบถามไปกับทนายเดชา
รวมไปถึงคุณแม่แล้วนะครับว่าตอนนี้ทางทนายเดชานั้นเดินทางไปรับคุณแม่ที่คอนโดอยู่ครับ
แล้วก็จะเดินทางมาร่วมในการแถลงข่าวในวันนี้อย่างแน่นอนครับคุณสืบสกุลครับ
อย่างที่คุณภูริพัฒน์บอกนะฮะว่าจะมีผู้ต้องหาสี่คน
ยังไม่แน่ชัดว่าจะมาอยู่ที่นี่หรือเปล่าแต่คุณแซนไม่มาแน่นอนฮะ
ไปอยู่ที่อัยการแต่ว่าสี่คนนี้จะต้องเข้ามานั่งอยู่ในห้องแถลงไหมฮะ
คุณแซนนั้นไม่มาที่นี่แน่นอนครับไปนัดเจอที่อายการจังหวัดนนทบุรี
ส่วนทั้งสี่คนเนี่ยคุณจ๊อปโรเบิร์ตปอและกติกนั้น
ทางตำรวจเนี่ยคาดว่าจะนำตัวไปไว้ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งก่อนนะครับรอให้มีการแถลงข่าวเสร็จสิ้นก่อน
ซึ่งบริเวณห้องนั้นก็จะมีการติดตั้งจอวิดิทัศน์สำหรับตัวของผู้ต้องหาทั้งสี่คน
รวมไปถึงอีกหนึ่งกุญสือของคุณเอ็มที่จะเดินทางมาที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนด้วยครับ
ครับทุกคำถามมีคำตอบใช่ไหมครับคุณภูริพัฒน์
ผมได้พูดคุยกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านยืนยันครับว่าทุกคำถามของสังคมนั้นตำรวจได้คลี่คลายให้ทั้งหมดแล้ว
และถ้าหากได้ดูวิดีทัศน์สามสิบนาทีที่ตำรวจเปิดนั้นแน่นอนว่าจะสามารถไขข้อข้องใจของสังคมได้อย่างแน่นอนครับคุณสืบสกุลครับ
หลังคำถามหลังการแถลงของตำรวจเนี่ยจะให้สื่อมวลชนเนี่ยซักไหมฮะ ยิงคำถามไหมฮะ
ถูกต้องครับเป็นปกติที่การแถลงข่าวอยู่แล้วครับ
พอแถลงข่าวเสร็จเนี่ยก็ย่อมมีข้อสงสัยต่างที่ทางสื่อมวลชนยังคงสงสัยอยู่
ทางผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งและทีมงานทั้งเจ็ดคนที่จะมีการแถลงข่าวนั้น
ก็จะมีการชี้แจงประเด็นต่างด้วย
สังเกตเห็นนะคะว่าจะต้องมีการเอาตำรวจที่ขี้คลายคดี
ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการเอ่ยรองผู้บัญชาการที่ดูแลในด้านต่าง
รวมไปถึงตำรวจพิสูจน์หลักฐานที่ดูแลในคดีนี้ด้วย
วันนี้เป็นผู้บังคับการซึ่งใหญ่สุดในพื้นที่แล้ว
ที่จะมาแถลงข่าวในวันนี้ด้วยครับคุณสืบสกุลครับ
เพราะฉะนั้นช่วงของการตอบคำถามก็เป็นช่วงที่ประชาชนจับตารอดูเหมือนกัน

ใช่ค่ะ คุณภูริพัฒน์คะณตอนนี้เนี่ยบรรยากาศการเตรียมพร้อมการแถลงเนี่ยพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมพาแพนภาพไปดู หลักๆล่าสุดตอนนี้นะฮะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมีการจัดสถานที่ขึ้นมารวมไปถึงด้านนู้นครับคุณผู้ชมครับ
ที่มีผู้สื่อข่าวยืนถ่ายภาพเนี่ย
เป็นกล่องสำนวนการสืบสวนสอบสวนของคุณแตงโม
จำนวน ห้าถึงหก กล่องที่นำมานะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า แผ่น

รวมไปถึงด้านข้างเนี่ยมีการจัดสถานที่ใหม่
เพื่อรองรับสื่อมวลชนที่มาแถลงข่าวในวันนี้หลายร้อยชีวิตทีเดียว
คุณผู้ชมครับเพราะว่าเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ
เลยมีการที่จะค่อนข้างมีการจัดระเบียบในการที่จะแถลงข่าวด้วย

เที่ยงครึ่งตามเวลานัดหมายใช่ไหมฮะ

วันนี้ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีไม่มีเลสครับ
คุณสืบสกุลครับผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เดินทางมาถึงแล้วเรียบร้อยครับ
แต่ยังไม่ได้ขึ้นมาที่ยังบริเวณห้องประชุมนั่นเองฮะ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

โดยเฉพาะช่วงเวลาไฮไลท์ตั้งแต่เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะฮะ